คุณผู้ชมคะเช้านี้มีข่าวดีมาฝากนะคะ

ทั้งคนที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ดีเกษตรกรคนพิการก็ดีนะคะ
ตอนนี้ในกระทรวงการคลังเขาเตรียมเสนอมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบใหม่ให้คอรมอพิจารณาสิ้นเดือนนี้ค่ะ
โดยเป็นเงินแบบให้เปล่าช่วยเหลือผู้ปกครองในช่วงเปิดเทอม
นายอภิษักตันติวรวงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกนะคะว่า
เศรษฐกิจไทยในช่วงไตรมาสสองและสามของปีนี้เนี่ยมันมีสัญญาณชะลอตัว
กระทรวงการคลังก็เลยจะเร่งสรุปมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
ว่าน่าจะมีทั้งหมดประมาณ สี่ถึงห้า โครงการค่ะ
ก็ตั้งใจว่าจะทำให้เสร็จแล้วก็เสนอคณะรัฐมนตรีให้เห็นชอบ สามสิบ เมษายนนี้
หวังว่ามาตรการนี้จะเข้ามาช่วยพยุงเศรษฐกิจในไตรมาสที่สองและสาม
ช่วงรอรัฐบาลชุดใหม่ให้ดีขึ้นได้
มีรายงานมานะคะระบุถึงมาตรการที่กระทรวงการคลังเตรียมเสนอในวันที่ สามสิบ เมษายนนี้เนี่ยประกอบไปด้วย
เติมเงินเข้าไปในบัตรสวัสดิการให้กับกลุ่มคนสามกลุ่มด้วยกัน
กลุ่มแรกก็คือผู้ปกครองที่มีลูกหลานกำลังเรียนอยู่ค่ะ
จะได้รับเงินคนละห้าร้อยบาทต่อลูกหนึ่งคน
ถ้ามีสามคนก็ได้ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ
จะได้เอาเงินไปซื้ออุปกรณ์การเรียน
อ้างอิงข้อมูลลูกจาก ที่กำลัง อ้างอิงข้อมูลลูกๆที่กำลังศึกษาจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน

กลุ่มต่อมานะคะก็คือเกษตรกรที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
แล้วก็ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ค่ะ
จะได้เงินคนละหนึ่งพันบาทครั้งเดียว

คนพิการที่ขึ้นทะเบียนไว้และถือบัตรสวัสดิการ
จะได้รับเงินเพิ่มเติมเดือนละสองร้อยบาทไปจนถึงเดือนกันยายนปีหน้าเลยนะคะ
ซึ่งก็คาดว่า สาม ส่วนนี้น่าจะใช้เงินประมาณสัก เจ็ดพัน ล้านบาทค่ะ

ยิ่งเที่ยวยิ่งเท่ช่วยเปย์เมืองรอง
จะเอาไปใช้จ่ายเที่ยวเมืองรอง
คนที่ได้เงินเนี่ยนะคะต้องลงทะเบียนก่อนนะ
แสดงตัวตนยังเมืองรองทั้ง ห้าสิบห้า จังหวัด
เพื่อยืนยันตัวตนว่าไปมาจริง

ธนาคารกรุงไทยก็จะโอนเงินเข้าบัญชี
ก็สามารถกดเป็นเงินสดเพื่อใช้จ่าย

คิดว่าน่าจะมีคนมาลงทะเบียนรับแจกเงินเที่ยวเมืองรอง
สิบล้านคนก็น่าจะอยู่ที่วงเงินประมาณสัก หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาท
รวมสองอันแล้วก็ประมาณสัก สองหมื่นสองพัน ล้านบาทนะคะ

ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังบอกว่า
ทางกระทรวงการคลังเขาพัฒนาระบบลงทะเบียนขึ้นมา
ให้ใช้เป็นช่องทางที่ประชาชนจะได้เข้าไปลงทะเบียนผ่านอินเทอร์เน็ต
โดยจะแจกเงินให้กับประชาชน สิบ ล้านคนแรก
ซึ่งผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินก็จะต้องเอาเงินนี้
ไปท่องเที่ยวเมืองรองภายในเดือนมิถุนายนนะคะ
ส่วนคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนค่ะ
นอกจากจะต้องอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป
ขณะ นี้สำนักงานเศรษฐกิจการคลังกำลังหารือด้วยนะคะว่า
อาจจะมีคุณสมบัติเพิ่มเติมเดี๋ยววันศุกร์นี้น่าจะมีความชัดเจนค่ะ
แต่ว่าในส่วนของการแจกเงินเที่ยวเมืองรองนะฮะก็มีหลายคนที่เขาออกมาไม่เห็นด้วย
คือมันดูลดแลกแจกแถมเยอะมากตั้งแต่ลงทะเบียนอะ
ลงทะเบียนแจกคือมันเป็นแล้วมันเป็นอย่างที่บอกมันเป็นเงินให้เปล่า
แล้วคนเขาก็ไปแชร์ต่อกันในโซเชียลนี่ไงแล้วก็มีการทวิตแบบ
ผมไม่เอาอะพันห้าเอาไปทำประโยชน์อย่างอื่นดีกว่า
แต่รัฐบาลเองก็บอกว่ายังไม่ผ่านคอลโมเลย
เดี๋ยวก่อนฟังผมก่อน

มาตรการต่างมันก็ต้องมีแหล่งข่าวที่นักข่าวสามารถจะไปสืบออกมาได้ไง อะสามสิบ

ถ้าผ่านก็รีบไปลงทะเบียนกันเนาะ นะครับก็ทำ
คนที่มีเงินไปใช้จ่ายแล้วก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจได้